เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์

นิวโชว์

วันนี้อาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
วันนี้คุณอรัชพรและผมภาคภูมินะครับ
สวัสดีครับคุณอภพรครับ วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงคดีต่างเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันนะครับ
แต่เริ่มต้นด้วยคดีของน้องชมพู่ก่อนเด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหาร

วันนะฮะที่เด็กหญิงคนนี้หายจากบ้านไปถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟที่ภูเขาหลังบ้านเนี่ยสิบสี่พฤษภาคม
วันความเคลื่อนไหวต่างมันมีมากเหลือเกิน
มีมากถึงขนาดที่ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในครอบครัวน้องชมพู่
ก็อาจจะไม่คาดคิดด้วยซ้ำว่าเออตกลงนะวันนี้เนี่ยมันมาสู่จุดนี้กันได้อย่างไร
อย่างเช่นลุงพลนะครับทุกผู้ชมครับลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
ซึ่งก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอืม
ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านเก็บหลักฐานดีเอนเอหลายอย่าง
ค่ะคุณแม่น้องชมพู่เองก็มีคำถามไปยังลุงพลนะครับ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านลุงพลก่อน
เก้าสิบวันนะครับวันนี้ยังมีคนเดินทางมาให้กำลังใจลุงพล
อย่างหนาแน่น เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา ค่ะ มาทุกทุกวันเลย
ถูกต้องนี่ฮะวันนี้วันอาทิตย์ด้วย อืม
คนก็เดินทางกันมาเยอะนะครับนี่มาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ
มาสร้างขวัญกำลังใจให้กับลุงพลนะครับ มากันจากนครพนมนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผู้ที่เดินทางมาเนี่ย
เขายังได้เอาหมอนมามอบให้กับลุงพลด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้เอาหมอนเนี่ย
มาฝากนะครับให้กับคุณเขมสอนค่ะแล้วก็ผมด้วยอ่า

เมื่อวานคุณพูดไปไงว่าคุณชอบหมอนขิดอืมอ่าซึ่งนอกจากที่จะเอาหมอนมาให้แล้วเนี่ยนะคะ
มีการนำใบไม้มงคลมามัดติดเอาไว้กับเสากลางบ้านลุงพลด้วยนะ ซึ่งใบไม้เนี่ย
เขายกมาเป็นกำเลยเห็นไหมในมือเนี่ยประกอบไปด้วยใบมะยม
อันนี้เป็นความเชื่อนะจากชื่อของใบไม้นะคะใบมะยมเนี่ยเขาเชื่อว่าจะทำให้คนนิยมชมชอบ
อีกใบหนึ่งคือใบคูณค่ะเชื่อว่าจะคอยค้ำคูณครอบครัวลุงพล
คำว่าค้ำคูนี่เป็นภาษาอีสานเป็นภาษาถิ่นนะคะความหมายคือเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งดีให้เกิดความเจริญก้าวหน้า
อีกใบหนึ่งคือใบยอค่ะเพื่อให้คนสันเสริญยกยอลุงพล
สามใบเนี่ยใบมะยมใบคูณใบยอเอาไปมัดติดเอาไว้กับเสากลางบ้านลุงพลเลยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็น่าจะเริ่มเห็นเขาโครงบ้านลุงพลใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ
เพราะความคืบหน้าวันนี้เนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ช่างมีการปูกระเบื้องภายในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วเนี่ยกระเบื้องสวยเลยนะคะ
พอในบ้านเรียบร้อยแล้ววันนี้ช่างก็หันไปทำห้องน้ำแล้วค่ะ
ห้องน้ำเก่าเพื่อที่จะสร้างห้องน้ำใหม่ คือมีคนใจดี
หลังจากที่ทำบ้านให้เสร็จแล้วเนี่ยทำห้องน้ำให้ด้วยแล้วกัน
ห้องน้ำห้องครัวอะไรออกมาให้หมดเลยครับห้องน้ำเก่าเนี่ยทำลื้อออกไปแล้ว
แล้วก็จะสร้างห้องน้ำใหม่คิดว่าไม่เกินสองวันน่าจะเสร็จค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเหลือขั้นตอนการทาสีบ้านทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
พอทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ยลุงพลกับครอบครัวก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านได้ตามปกติ
ใช่ครับ ไปคุยกับป้าแตนนะคะป้าแตนก็คุยกับทีมข่าวเราบอกว่า
ตอนนี้อยากกลับมานอนบ้านมากเลยเพราะว่าตอนนี้ระหว่างที่บ้านทำอยู่ก็ต้องไปนอนที่อื่น
ต้องรอจนกว่าบ้านจะเสร็จถึงจะกลับมานอนที่บ้านได้คิดถึงบ้านแต่ก็ขอบคุณนะคะ
มีคนใจดีที่สร้างบ้านให้จะต่อเติมห้องครัวให้อีกป้าแตนก็บอกอุ๊ยพอแล้ว
คือเท่านี้มันก็เยอะมากมายเกินฝันยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
แต่ทางผู้ใจดีรายนี้ก็บอกว่าเขาอยากทำให้ครับเดี๋ยวทำบ้านเสร็จแล้วใช่ไหม
ห้องน้ำเสร็จใช่ไหมเอาเดี๋ยวต่อครัวให้อีกเลยป้าแตนก็บอกนะคะว่า
ถ้าพูดถึงตัวเลขงบประมาณที่ผู้ใจดีสร้างบ้านให้เนี่ยตอนนี้น่าจะทะลุสามแสนบาทไปแล้วค่ะ
โอ้โหแกบอกไม่รู้จะตอบแทนยังไงไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี
ทั้งที่เราไม่ได้รู้จักกันแต่ยอมลงทุนขนาดนี้
เพื่อมาสร้างบ้านให้เธอกับลุงพลอยู่
เขาก็มีบอกไกลอาจจะเกินงบเขาแล้วอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเขามีช่วยกันต่อครัวอีกเขาทำบ้านเขามาแรกเขาทำบ้านกับห้องน้ำ
ห้องน้ำมันจะเอาไว้ข้างนอกหรือว่าอาจจะทำครัวเสร็จอาจจะเพิ่มห้องน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พอแล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าก็แบบยังป้ายัง
อืมยังเนี่ยนี่นะตรงนี้สวยตรงนี้สวยอย่างเนี้ย
เขาก็จะเพิ่มแบบที่เขาไม่ได้คิดแบบคิดอะไรเลยนะนะ
คืออะไรที่มันดีกับบ้านกับเราเนี่ยเขาทำเลย
จุดห้องน้ำบ้านลุงพลป้าแตนเนี่ยจะอยู่นอกตัวบ้าน ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะทำให้ใหม่อยู่แล้ว อืม
แต่บอกว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวจะทำห้องน้ำในตัวบ้านให้อีกด้วย ค่ะ
แล้วก็มีครัวอีกด้วย ทำจุดที่เป็นห้องครัวในตัวบ้านด้วย อืม ค่ะ
นี่ฮะห้องน้ำจุดที่เป็นจุดเดิมก็ถูก ถอนเอาไว้นะฮะ
ทิ้งเอาไว้ลื้อออกไปแล้วแล้วกำลังทำห้องน้ำใหม่ให้แล้วนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับป้าแตนก็เลยถามนะครับว่านี่เก้าสิบวันแล้วนะครับ
กังวลไหมว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยจะเป็นยังไงคดีของหลานสาว
ตำรวจจะแขวนคดีหรือเปล่าหรือว่าจะมีการจับใครที่เป็นจับแพ้หรือเปล่า
แตนยอมรับว่ามีความกังวลอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
เพราะทุกวันนี้มีคนเดินทางมาให้กำลังใจเยอะ จนทำให้มีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป
ส่วนประเด็นเรื่องที่ตำรวจจะแขวนคดีป้าแตนบอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
หากจะแขวนคดีตำรวจก็คงจะชี้แจงให้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แล้วที่สำคัญก็คือป้าแตนบอกว่าอยากให้ชี้แจงให้ชัดด้วยว่า
ลุงพลสามีของป้าแตนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ใช่ไหม
เพราะตอนนี้อยู่ในสภาพแบบคลุมเคลืออยู่ ลุงพลก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ความสัมพันธ์ในครอบครัวตอนนี้ป้าแตนบอกว่าอาจจะไม่ค่อยดี
แต่ป้าแตนก็รักแล้วก็ห่วงทุกคนในครอบครัว ตัวเองก็เหมือนกับคนที่อยู่ตรงกลาง
ระหว่างแม่น้องชมพู่ที่เป็นน้องสาวกับลุงพลที่เป็นสามี
แต่ขอยืนยันว่ายังไงก็ขอยืนอยู่เคียงข้างลุงพลสามี
เพราะมั่นใจว่าสามีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่อย่างแน่นอน
แม้ว่าโดยนิสัยของสามีแล้วปกติจะเป็นคนใจร้อนพูดจาเสียงดังโผงผาง

ความกลัวของเรามันผ่านมาตรงช่วงที่เขาตั้งแต่แบบที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
มันกลัวตั้งแต่โน้นมาแล้วก็พอเราอะไรที่มันกระจ่างกับเราแบบเนี้ยเราก็ทำให้เราสู้เนี่ย
ความกลัวมันก็ไม่มีนะป้าว่าป้าสู้อย่างเดียวแล้วแหละ
เราเคยคัดค้านตำรวจได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยนะ
แต่ว่าป้าคิดว่าถ้าที่จะแขวนจะอะไรก็ตามเนี่ย

ไม่ใช่ว่าคุมเคลือให้เราอยู่ในสังคมที่มัน

อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออโอเค
ถ้าเขาคนอื่นที่เขาเห็นว่าเรา

มันก็ยังค้างคาเราก็อยากให้ตำรวจเนี่ย

และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ตำรวจเคลียร์ให้เรา
ก็คือมันจะกระจ่างกับน้องด้วย

ป้ากับลุงใช่ไหมสงสัยลุงอย่างเงี้ย

มีอะไรที่มันดีขึ้นมาบ้างก็ได้
คำถามนี้เราก็ถามลุงพลนะฮะ ค่ะ

กังวลเรื่องคดีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

หรือว่าการจะแขวนจะพักคดีเอาไว้ก่อน

ลุงพลบอกว่าไม่กังวลนะครับ

ยังไงต้องจับคนร้ายตัวจริงได้อย่างแน่นอน

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน

จะพักคดีแขวนคดีหรือไม่
ลุงพลบอกว่าก็คิดเหมือนกับป้าแตน

ลุงพลบอกว่ายังไงตำรวจ

ว่าตกลงผมเนี่ยเป็นสถานะไหน

หากทุกอย่างเคลียร์ชัดเจนหมด

จะกลับมาดีกันเหมือนเดิมได้หรือไม่นั้น

เรื่องนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับเวลา

ก็เชื่อว่าตำรวจก็น่าจะมีหลักฐานบ้างครับ

เพราะว่าทางท่านรองนั้นก็บอกว่า

ก็ไม่กังวลครับถ้าว่ากันตาม
นิติวิทยาศาสตร์ที่มีหลักฐาน
ที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันมาครับ

ถ้าตกเป็น

ถ้าทุกอย่างมันออกมาดีหมด
โดยที่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ผมก็สามารถออกไปทำงานที่ไหนก็ได้

ข้อคอลหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่

ตำรวจตำรวจยังยืนยันว่ายังทำงานอยู่นะครับ

สอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีน้องชมพู่

ยังไม่ได้มีแนวทางอะไรออกมา
เรื่องการจะพักจะแขวนคดีนะครับ

คือเก้าสิบวันนะฮะอีกสิบ

การเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้วนะครับ

ก็คงต้องปล่อยให้เป็นทางครอบครัว
ของน้องชมพู่ทางคุณพ่อคุณแม่
ว่าจะทำบุญแบบไหนอะไรยังไง

เพราะตัวเองตอนนี้สถานะ

พ่อน้องชมพู่ก็ยังแคลงใจ

ตัวลุงพลเองครอบครัวลุงพลเอง

แม้จะเป็นเขยแต่ก็รัก

เป็นหน้าที่ของพ่อแม่เขาทำครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปช่วย

แล้วก็ทำส่วนของเราดีกว่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเขามีการทำบุญลุงอยากจะเข้าไปร่วมร่วมพิธี ก็ก็ก็ช่วงนี้ก็คงไม่อะครับช่วงนี้ก็คงไม่เพราะว่า เราห่วง
ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปร่วมเนี่ย
ทำให้ทาง พ่อแม่น้องชมพู่ไม่สบายใจเราก็ไม่อยากไปทำดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวการทำบุญให้น้องก็ จะเกิด
ถ้าคดีของน้องชมพู่จบเมื่อไหร่คลี่คลายเมื่อไหร่
เชื่อว่าสุดท้ายแล้วในครอบครัวคงกลับมาสมรรถฉันกันได้เหมือนเดิม
เพราะยังไงก็เชื่อว่าทุกคนก็คือพี่น้องกันเป็นญาติพี่น้องกัน
แล้วก็อยากขอบคุณป้าแตนภรรยามากขอบคุณที่อยู่เคียงข้างตลอด
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของลุงพลตลอด ลุงพลบอกว่ารู้ดีว่าป้าแตนเนี่ยตอนนี้หนักใจมาก
เพราะอีกฝั่งหนึ่งก็น้องสาวอีกฝั่งหนึ่งก็สามี
เพราะฉะนั้นการที่ป้าแตนเชื่อมั่นมั่นใจในตัวลุงพลเนี่ยทำให้ตัวเองก็ดีใจ
แล้วสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวในขณะนี้
แม้จะมีความทุกข์ความกลุ้มใจแต่อีกมุมนึงก็มีกำลังใจ
อย่างลุงพลเนี่ยบอกว่าตัวเองก็ถือว่ามีทั้งภรรยาที่ดี
แล้วตอนนี้ก็ได้บ้านใหม่ด้วยเหมือนได้โชคสองชั้น
ก็ดีใจครับที่ป้าแตนก็ เชื่อมั่นในตัวของตัวผมนะ ว่า
ผมเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของน้องชมพู่
ซึ่งเป็นหลานรักของครอบครัวเรา
ก็ดีใจครับที่ป้าแตนเขายังยังยึดมั่นแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างครับ
ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่ามันดีสองเท่า

อยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกครับ
ก็ต้องบอกว่าลุงพลยังมีคนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจทุกวันเหมือนเดิม
เพิ่มเติมวันนี้คือบ้านใกล้จะเสร็จ ใช่
แล้วคนที่เขาเป็นคนใจดีที่เขาออกเงินสร้างบ้านให้ใหม่เนี่ย
บอกจะสร้างให้เพิ่มด้วยทั้งห้องน้ำในตัวบ้านกับห้องครัว ใช่

ที่คุณวันอยู่บำรุงสอสอพักเพื่อไทยไลฟ์ในเฟซบุ๊ก
ทำนองว่างงเหมือนกันว่าเอ๊ะเรื่องราวคดีเด็กผู้หญิงวัยสามขวบเสียชีวิตอย่าง
น่าสงสัยแล้วก็น่าสงสารเนี่ยมันกลายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง

เพราะว่าหลังจากที่ไลฟ์รอบแรกไปเนี่ยกระแสตีกลับมีเยอะเหมือนกัน
คือความจริงคุณวันไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนั่นแหละ ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ไลฟ์ไปเกี่ยวกับเรื่องราวว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหมือนกับดึงสติ บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ไปให้กำลังใจอะไรกันเยอะแยะ
แล้วลุงพลก็ได้ตอบกลับมาพูดถึงกลับมาแล้วมีคนโพสต์คนแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมด

ใช่ค่ะไลฟ์อีกรอบนึงเลยว่าจริงแล้วเนี่ยที่ออกมาพูดเพราะแค่อยากเตือนสติประชาชนที่ติดตามข่าว
ตัวเขาเนี่ยก็เป็นสอสอที่ประชาชนเลือกมาก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของประชาชนก็เลยอยากจะออกมาทำหน้าที่
เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันนานาจิตตังค์เนาะคนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าจากนี้ไปจะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกแต่จะขอจับตาดูต่อไปติดตามอย่างเงียบดูว่าคดีนี้มันจะจบลงยังไง
แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะอยากจะฝากถึงแฟนคลับของคุณวันเองนะ บอกว่าไม่ต้องไปตอบโต้แฟนคลับลุงพลหรอก
กว่าร้อยละเก้าสิบก็แสดงความเห็นด้วยคำถ้อยคำที่สุภาพ
เชื่อว่ามีหลายคนคิดเหมือนที่คุณวันคิดนี่แหละ
แต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวทัวร์จะลงค่ะ

คือผมไม่ถือสานะเพราะว่าเขาแสดงความเห็นด้วยด้วยด้วยคำพูดคำจาดีนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหยาบคายนะครับ เขาก็แสดงความเห็นประมาณว่าเขาอยากจะช่วยเหลือเงี้ยคุณวันอย่ามายุ่งเลยยุ่งทำไมอย่างงี้อ้าว ไม่อยากให้ผมยุ่งผมก็ไม่ยุ่ง เพียงแต่ผมแสดงความเห็นในมุมมองของผม นะครับก็ถ้าอยากเขาบอกว่าอยากจะให้อยากจะบริจาคคุณวัน
ยุ่งอะไรอะไรงั้นผมไม่ยุ่ง ผมต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ แฟนคลับโกกอกเดอะซีรีส์ทุกคนนะครับแต่ใครมาหยาบคายกับผมเนี่ยแฟนคลับผมก็คือเรื่องของเรื่อง คุณจะมีแฟนคลับเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้ ผมไม่เกี่ยวข้องใครจะผิดจะถูก ผมไม่เกี่ยว แสดงความเห็นแสดงมาแล้วผมไม่พูดต้องพูดซ้ำอีกฝากถึง เอฟ ซี วันอยู่บำรุงนะ เบาได้เบา ปล่อยเขาไป เขาอยากจะเฮละโลทำอะไรก็ทำไปเรื่องของเขานะครับ นะครับ ผมถือว่า
ที่มีกระแสโต้กลับทำนองว่าแบบก็สิทธิ์ของเขาเงินของเขา
คุณไปยุ่งอะไรกับเขาเขาอยากให้อะทำไมอะ
คุณวันก็เลยอ้าวก็ไม่เป็นไร จากนี้ไปก็จะรอติดตามดูกันแล้วกัน เบาได้เบา

ที่ผู้ที่เตือนไปก็ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรคนหนึ่ง

ท่านผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวทางบ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่หน่อยนะฮะ ค่ะ
วันนี้มีคนส่งพัสดุปรายศนีย์มาให้
ไม่ได้เป็นจดหมายนะไม่ได้เป็นสิ่งของแต่เป็นสมุดลักษณะสมุดภาพอะ

ประมาณภาพวาด ไม่แน่ใจว่าจะวาดด้วย ปากกาหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรยังไงนะ
แต่ว่าเนี่ยฮะสวยเชียวล่ะ ลายเส้นคมชัดเชียวล่ะ นะส่งมาให้ พ่อกับแม่น้องชมพู่
บอกว่ามาจาก ปู่ฤษีนาคา เป็นการวาดเป็นการวาดมาจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคา
นี่ฮะค่ะความจริงทั้งข้อความแล้วก็รูปภาพที่วาดมาเนี่ย
คือวาดมาอย่างสวยปรานีตตั้งใจ หลายหน้า หลายหน้าหลายแผ่นนะครับ
แต่เอาเป็นว่า เราได้รับอนุญาตจากพ่อกับแม่น้องชมพู่ในการนำมาเปิดเผยแล้วนะฮะ
ค่ะ เราขอเปิดเผยเฉพาะอันที่เปิดเผยได้กันแล้วกัน ค่ะ
ไม่ให้ไปพาดพิงอะไรกับใครยังไง ค่ะวันนี้ว่ามาเยอะมากนะคะเนี่ย
เขาวาดเหมือนกับว่าเป็นการ เหมือนเล่านิทานเลยอะ
เป็นการเล่าจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคาว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ย
มันเกิดจากอะไรแล้วมีใครเกี่ยวข้องใครเป็นคนทำอะไรยังไงใครเป็นคนร้ายเอาว่าอย่างนั้นเถอะ
มีบทสรุปให้ด้วยเหรอคะ แม้จะไม่ได้บอกอย่างชัดเจนแบบเป๊ะเป๊ะชื่อเรียงเสียงไร
แต่เหมือนกับบอกเป็นปริศนาเอาไว้ในทิ้งเอาไว้ให้เห็นนี่ฮะ
เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่อะครับนะ
เราเอาเท่าที่เสนอได้และไม่กระทบกับใครนะครับท่านผู้ชมครับเพราะ
พูดตรงก็เป็นเพียงข้อมูลจากคนคนหนึ่งที่เขาส่งมาให้แล้วบอกว่า
เขาวาดมาจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคาซึ่งเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้

แล้วก็ไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรด้วย
เพราะยังไงซะก็ต้องยึดจากทางตำรวจ
อย่าง ภาพนี้เอาดูดูก่อนภาพเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะแล้วจะมีอยู่หน้าหนึ่ง
จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งคอตกอยู่ หลังจากทำความสะอาดบ้าน
ลักษณะเหมือนกับ ไปทำความสะอาดบ้านแล้วทำลายหลักฐานหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

เนี่ยฮะ นั่งคุกเข่าคอตกเหมือนกับ ทำความสะอาดบ้าน
ซึ่งอาจจะเปรียบเปยเหมือนกับบุคคลคนนี้เป็นผู้ชายที่
หลังเกิดเหตุแล้วไปทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
เห็นชายคนนึงนั่งอยู่ด้านหลังฤษีด้วย เหมือนจะบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนอะไรยังไง
เป็นคนใกล้ตัวมีคนนึงนั่งบนเก้าอี้เหมือนกำลังขีดเขียน
จะอ่านหนังสือหรือว่าจดหรือวางแผนอะไรอยู่ในห้องเรียน
นัยยะเหมือนกับฤษีจะสั่งสอนให้บทเรียนอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้เขาสื่ออะไรมาประมาณอย่างเนี้ย อืม
นะ คือ เหมือนกับจะบอกว่าคนที่ แต่งตัวเหมือนกับ
ใครสักคนนึงอาจจะเป็นคนที่เหนือชั้นฉลาดอะไรอย่างเงี้ยคือมันซ่อนปริศนาไปหมดอะ
เราก็ตีความลำบาก ให้ปู่เขียนมาแผ่นเดียวก็ได้นะตัวโต
ใครทำแค่นี้ก็ได้นะนี่แบบจะได้ไม่เมื่อยมือ
อันนี้ติดตามข่าวมาเก้าสิบวันได้ ถ้าย้อนไปภาพเมื่อสักครู่เนี้ย
จะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งนั่งอยู่หลังฤษีอ่า
แล้วก็มีคนนี้อีกคนนึงที่นั่งอยู่ข้างหน้า นั่งอยู่หลังฤษี
แปลว่าฤษีรู้จักเหรอคะ ก็ไม่รู้ หรือฤษีเห็นหมดว่ามีคน
กี่คนอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ ฤษีต้องไปหาตำรวจแล้วนะ
ถ้าเห็นหมดขนาดเนี้ย เอาไปดูต่อดีกว่านะ มีอีกภาพหนึ่งนะครับ
จะเห็นแม่น้องชมพู่นี่ฮะมาหาปู่ฤษีเหมือนมาบอกอะไร
แต่ว่าสีหน้าแววตาเศร้าสร้อยน้ำตาคลอ ตอนนั้นปู่ฤษี
ไม่ได้ถามอะไรนะ แล้วก็ ภาพต่อต่อไปเขาจะบอกว่าเขาจะรู้สึกตัว
แล้วก็ตื่นขึ้นอะไรยังเขาจะเขียนเป็นเรื่องราวมาหลายฉากหลายตอนนะฮะ
ค่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง ร้องไห้เหรอ ภาพเนี่ยตรงเนี้ย
คือเห็นจะมีอีกภาพหนึ่งจะเห็นน้องชมพู่มีน้องชมพู่ด้วย
นี่เขาบรรยายมาด้วยนะ เห็นน้องชมพู่ใส่ชุดสีชมพูนอนคุดคู้
หันหัวไปคนละทางกับผู้ชายอีกคนนึงเหมือนจะบอกเป็นนัยยะว่าทางใครทางมัน
อย่าไปอาฆาตพยาบาทอะไรกันอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวไปเลยนะฮะ
ไปดูเร็วเลยนะแล้วก็มีชายคนหนึ่งพยายามไปหลบไปซ่อน
อยู่ในรถกระบะ มีเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบสอง สิบสามปีตามไป
เหมือนต้องการความเงียบ ไม่ให้มีใครเห็น มีรถกระบะสีขาว
มีผู้ชายสูงอายุกวักมือเรียกผู้ชายคนนึงซึ่งในข้อในรูปเขาจะมีข้อความ
เขาบอกด้วยอะบอกผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบสองสามสิบสี่
ให้รีบหนีไปชายคนนั้นก็เหมือนกับลังเล ผู้ชายคนนั้นสูงอายุรูปร่างทวม
หน้าผากเถิก ผิวคล้ำผมดูยาว อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เขาก็จะมีข้อความบรรยายอะไรของเขาไว้ แล้วก็มีภาพเด็กผู้หญิงห้าคน
วิ่งไปหลบ ในหลืบหิน ที่มีร่องน้ำ นะมีต้นไม้สีขาว
อาจจะบอกว่านี่เป็นที่ซุกซ่อนอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
เนี่ยเอาเป็นว่าคนที่เขาส่งสมุดบันทึกภาพมาเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่มีคนเกี่ยวข้องอยู่สามคน
มีคนวางแผนคนทำให้น้องเสียชีวิตแล้วก็คนที่พาหนี
เชื่อว่าปู่ฤษีน่าจะติดตามข่าวน้องชมพู่อย่างใกล้ชิดแน่นอนเก้าสิบวัน

ว่าเนี่ยเออเนี่ยมีสมุดภาพเล่มนี้เขาส่งมาให้แม่น้องชมพู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะนี่อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมในเฟซบุ๊คไลฟ์บอกว่า
เดี๋ยวคอยดูนะนักข่าวต้องไปถามลุงพลแน่เลยเรื่องนี้

เราเอามาเสนอแค่บางช่วงบางตอน

เพราะว่ามันอาจจะมีการพักพิน
หรือว่ากล่าวหาใดแต่ว่า

แล้วก็ต้องพูดถึงคนที่ถูกพ่อแม่

ก็คือลุงพลเราก็ไปถามลุงพลจริง

ที่มีจดหมายจากปู่ฤษีนาคาระบุ

มันใกล้เคียงไหมคลับคล้ายคลับคลา
หรือเปล่าหรือยังไงไหมกังวลหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ลุงพลก็ตกเป็นเป้าอยู่
กล้ากล่าวคำสาบานต่างนานาจุดทูปกลับ
ครอบครัวผมน่ะแต่ถ้าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็

ที่กรุงเทพที่สมุทรปลาการเนี่ยคนที่มีเขาเขามีความรู้ด้านเนี้ย
ที่เขามีความเชื่อด้านนี้อยู่แล้วเขาโทรศัพท์มาบอก
ให้ลองทำดูเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
ผมลองทำดูผมสบายใจผมก็เลยทำ
ร่างทรงมีลูกมีเมียมีหลานไหมล่ะ
ก็ลองให้ลูกหลานท่านตายโหงดู
ท่านจะมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรดีให้หลานตัวเองบ้างไหม
ความคิดผมคือผมทำดีให้หลานผม
ซึ่งผมเลี้ยงหลานผมมาเนี่ย
ผมรักหลานผมมาเหมือนกับลูกคนหนึ่ง
แล้วผมวันหนึ่งผมไปเจอสภาพหลานผม
นอนตายบนภูเขานะ
มันน่าอาณาจขนาดไหนทำให้ผมสะเทือนใจมาก
สิ่งที่ผมจะทำให้หลานผมได้ก็คือการบวชอุทิศส่วนกุศลให้น้อง
ก็ลองมาดูครับมาคุยกับผมก็ได้

มันจะจริงหรือไม่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
จะเชื่อไม่เชื่อมันอยู่ที่ตัวเราครับ

เป็นความฝันเป็นนิมิตเป็นความคิด
ความคิดเห็นของบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกนะคะว่ายืนพื้นคดีนี้
ยังไงเราก็ต้องยึดถึงแนวทางการสืบสวนของตำรวจเป็นหลัก
บางท่านจะบอกว่าอ้าวทำไมไม่ไปถามตำรวจ เราก็ถามทุกวันแล้วฮะ แต่ตำรวจเขาไม่บอกฮะเขายังไม่ได้เปิดเผยความคืบหน้ายังไม่ได้แถลงอะไรออกมาเพราะฉะนั้นการที่จะเกาะติด ใช่ค่ะ
มาเขาลงพื้นที่ไปหาข้อมูลหลักฐานอะไรเราก็ติดตามแล้วก็ไปถามเขานะครับ
แต่วันไหนที่เจอกันก็ได้ข้อมูล ค่ะ ไม่เจอกันก็ไม่มีข้อมูลออกมา
ก็ต้องไปถามความเคลื่อนไหวจากบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
บุคคลที่เป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่ตื่นตั้งแต่เช้านะฮะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าครับ นำอาหารไปถวายพระไปทำบุญให้กับลูกสาวนะครับ
นี่ครับไปที่วัดถ้ำภูผาแอก วัดที่บ้านนี่แหละนะครับ
โดยอาหารที่นำไปถวายพระในวันนี้ก็เป็นเมนูอาหารที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เตรียมไปได้ทำไปนะครับ
มีแกงเห็ดมีไส้กรอกทอด มีผลไม้แก้วมังกรด้วยนะครับ
มีขนมปังด้วย ตื่นตั้งแต่ตีห้านะฮะมาเตรียมอาหารกันไปถึงวัด
ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าแม่น้องชมพู่บอกว่าวันนี้ครบเก้าสิบวันแล้ว
คดีของลูกสาวนับตั้งแต่วันที่ลูกหายตัวไปนะฮะ
ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลามาทำบุญที่วัดมากนัก
ไม่ได้มาวัดมาถวาย พัฒนาหารเช้าให้กับพระนานแล้ว
วันนี้ก็เลยอยากมาวัดมาทำบุญจิตใจจะได้สงบ
เอาใจไปพึ่งไว้กับธรรมะดีกว่า แล้วก็เป็นการทำบุญกรวดน้ำ
อุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวด้วยนี่ฮะไปกันตั้งแต่เช้าวันนี้ครับ
ซึ่งบ้านพ่อแม่น้องชมพู่เองก็หัวกระดายไม่แห้งเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ต่างจากบ้านลุงพลเลยเพราะว่าก็มีคนแวะเวียนมาให้กำลังใจตลอดเหมือนกัน
ครับมาจากหลากหลายจังหวัดด้วยนะคะอย่างวันนี้ค่ะ
มีชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีนายไกรสอนโพสุวรรณพรอายุ สี่สิบสี่ ปี
มาให้กำลังใจแต่ว่าเขาไม่ได้มาเป็นสิ่งของนะคะ
เขามาเป็นเสียงเพลงค่ะมาร้องเพลงให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่ เสียงสวดคาถาภาษาบาลีในงานน้องชมพู่
ที่โศกสาร สวดส่งวิญญาณน้องให้ไปสู่สวรรค์ ท่ามกลางกลิ่นควันธูปเทียนคละคลุ้ง พ่อแม่พี่น้องที่ช่วยตามหา ทุกคนต่างหลั่งน้ำตา
ค่าท้องทุ่ง เกิดมาอาภัพนับวันคดียิ่งยุ่ง
เพื่อนบ้านมามุง เพื่อไว้อาลัย
แล้วคนทำน้องอยู่ไหน ใคร ละนั้นเป็นคนทำทำน้องละนั้น
ทำทำไมไม่คิดถึงใจของใครคนนั้น ต้องพลากจากกัน มันเป็นใคร
ปล่อยให้พ่อแม่อยู่กับท้องนา ยามคิดถึงเจ้าขึ้นมา น้ำตาไหล
จะเหลือก็แต่เสื้อผ้าของน้องนั่นไง ที่แม่เก็บไว้ ให้ดูต่างหน้า
คนจะรู้สึกทำนองคุ้นไหมคะ?
ทำนองเนี่ยเป็นทำนองที่มาจากเพลงชาวนาอาลัยของคนด่านเกวียน
สีเผือกคนด่านเกวียนร้องเอาไว้แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็มาเปลี่ยนเนื้อใหม่
มาแต่งเนื้อเข้าไปใหม่ให้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
แล้ววันนี้เลยมาร้องให้คุณแม่น้องชมพู่คุณพ่อน้องชมพู่ฟัง
ครับคือนายไกรสอนคนนี้เขาบอกว่าเขาติดตามข่าวน้องชมพู่มาตลอดนะคะ
สงสารแล้วก็เห็นใจน้องชมพู่มากเพราะว่าเก้าสิบวันแล้ว
ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้เลยค่ะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเพลงที่เขาแต่ง
เขาชอบท่อนนี้มากที่ร้องบอกว่าแล้วคนทำน้องอยู่ไหน
ใครเป็นคนทำทำแบบนี้ทำไม
เขาบอกว่าร้องท่อนนี้ทีไรน้ำตาจะไหลทุกครั้ง
ก็อยากให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่
แล้วก็อยากจะขอให้น้องเนี่ยไปสู่สุขติไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะ
ดูทุกวันครับครับสงสารเห็นใจทุกคนทั้ง ลุงพลทั้งทุกคนแล้วครับ
คนไทยเหมือนกันเพราะเรายังหาตัว คนร้ายตัวจริงยังไม่ได้
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายแล้วก็จึงปักปักปั๊มใครยังไม่ได้นะครับ
วันนี้ยังมีเพื่อนสนิทของคุณแม่น้องชมพู่มาเยี่ยมด้วยนะครับ

ชื่อว่าคุณตุ้มนะฮะมาที่บ้านกกอกนะครับ
ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับมาให้กำลังใจนะ
นี่ฮะ ทันทีที่ได้เจอกันเนี่ยทั้งคุณตุ้มนะเพื่อนสนิทของแม่น้องชมพู่
นางสาวิตรีวงศรีชาซึ่งคุณตุ้มนี่มากับคุณแม่ของเขานะครับ
สามคนนี้เจอกันก็โอบกอดให้กำลังใจกันนะครับ
แม่น้องชมพู่นี่ถึงกับร้องไห้นะฮะ
ดีใจที่ได้เจอกันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย
ใครบอกไม่เคยเห็นแม่น้องชมพู่ร้องไห้ นี่ค่ะ ครับ

เทพนะครับรู้จักแม่น้องชมพู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว พอช่วง
เนี่ยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในคดีน้องชมพู่ดูข่าวทุก

วันนี้มีเวลาก็เลยเดินทางมามาจากกรุงเทพมาที่บ้านกอกที่มุก
ดาหารอยากมาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่อยากให้สู้เพราะดู
ข่าวแล้วเหนื่อยแทน บอกว่า ต้องยอมรับในความเข้ม
แข็งของเพื่อนถ้าเป็นตัวเองเนี่ยเจอกระแสแบบนี้นะ เจอคนต่อ
ว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะอดทนกับ
แรงกดดันได้ขนาดไหน จะอดทนได้เหมือนกับแม่ของน้องชมพู่
รือไม่วันนี้ก็เลยมาเยี่ยม แล้วที่สำคัญที่เดินทางมาก็เพราะ
ว่าคุณตุ้มเนี่ยเขาบอกกับนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรา บอก
ว่าก่อนจะเดินทางมาหาเนี่ยนะเมื่อคืนนี้เนี่ยฝันฮะ
ฝันเห็นน้องชมพู่แต่งตัวชุดสีขาวนะฮะกางเกงเนี่ยใส่สีชมพู
วิ่งร้องไห้มาหา มาบอกกับเธอว่ากลัวผีกลัวผี เนี่ย เสื้อสี
ขาวกางเกงสีชมพูนะครับ แล้วก็บอกว่าในฝันเนี่ย
น้องชมพู่ดูตกใจมากนะครับ พอ
มาบอกว่ากลัวผีกลัวผีเธอเองก็ตกใจเธอก็สะดุ้งตื่น
ขึ้นมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชมพู่ ค่ะ
มาหาเมื่อคืนนี้มาเข้าฝันเนี่ยพยายามจะมาสื่อ
สารอะไรหรือเปล่าแต่พอเห็นฝันฝันเห็นหลานแบบ
นี้ก็ยิ่งสงสารเป็นอย่างมาก เสียใจนะ พี่ดูข่าวแล้วพี่ก็ร้องไห้นะ ใช่เพราะว่า โอ้โห ถึงกับร้องไห้เลย
กับลูกเราเลยเนอะเพราะว่ากลับมาจากกลับ
มาจากกรุงเทพทีไรก็ต้องมานี่ก่อน รู้จักกันมานานหรือยังครับแม่ชมพู่

ไม่รู้จะเป็นยังไง

เหมือนลูกเราแหละ อืม นี่ก็ได้แต่ใจได้ไม่ได้เงินคือ แต่ใจมาให้แต่ตังค์ไม่มี วันนี้ก็ยังมีผู้
ที่เดินทางมาจากสกลนครนะครับ

ให้ด้วยนะครับ ให้แม่น้องชมพู่
ไว้สองใบนะครับบอกว่าตั้งใจมาให้
กำลังใจ แล้วก็อยากเอาโชค

เนี่ย อาจจะถูกรางวัลที่
หนึ่งได้หกล้านบาท
มกันก็ได้นี่ฮะเลยมามอบมอบให้
ไว้นะครับ มาดูอีกหนึ่งประเด็นเชื่อ

มันยังมีโอกาส

จากชุดสืบสวนมาในทางลับนะคะ
ว่าที่เท้าของน้องชมพู่เนี่ยมีเศษดินติดอยู่ด้วย

ที่เท้าน้องเนี่ยมันไปคล้ายกับดินในป่ามัน
แม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่

เดินเท้าเปล่าจากที่ป่า

บ้านน้องชมพู่ประมาณสองถึงสามร้อยเมตร

พบรอยเท้าสุดท้ายของน้องชมพู่
นะคะ คุณกิติศักดิ์วิราชัย

ถอดรองเท้าเลยค่ะแล้วก็เดินเท้าเปล่าไปตาม
ทาง คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว

ไปกันครับผม

มีดินติดอยู่ที่

ขึ้นไปซ่อนเอาไว้หรือว่า

ในจุดที่เจอศพดิน

เปล่า คุณติเอามือลูบ

คุณผู้ชม

กับ ดินตรง

หลังเลยครับ
มีเลยนะครับ ไม่
มีเลย เนี่ยค่ะ